ดูเรื่องของหมาจรจัดกัดนักท่องเที่ยวกันหน่อยนะครับ
คราวนี้เกิดขึ้นที่ริมหาดอ่าวนางที่จังหวัดกระบี่เลยนะคะ
เป็นหนูน้อยชาวฟินแลนด์ห้าขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ชื่อว่าน้องเอมมี่เขามาเที่ยวที่เมืองไทยกับคุณพ่อ
แล้วคุณพ่อเนี่ยเห็นคาตาเลยค่ะ ว่าสุนัขจรจัดเนี่ยห้าหกตัวเนี่ยมารุมกัดลูก
นี่ดูสิคะซึ่งเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้
แล้วก็น้องเอมมี่ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมีแผลทั่วตัวเลยค่ะ
บริเวณลำคอมีรอยเขี้ยวสองรูใกล้กับลูกกระเดือกด้วย
แล้วก็ที่น่องขวาก็มีรอยแผลฉีกยาวประมาณห้าเซนติเมตร
คุณหมอที่ดูแลรักษาน้องบอกว่าตอนนี้น้องเริ่มอาการดีขึ้น

แต่หมอก็อยากให้นอนรอดูอาการอีกสักสองสามวัน
เพื่อดูอาการติดเชื้อโดยเฉพาะเชื้อพิสุนักบ้านะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุคุณพ่อกับลูกชายทั้งหมดสามคน
ก็กำลังกลับขึ้นมาจากบริเวณชายหาด
แล้วน้องเอมมี่กลับขึ้นมาทีหลังสุด
แล้วมีฝูงหมาจรจัดสี่ห้าตัวค่ะวิ่งมารุมขย่ำลูกชายเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะชาวบ้านเอ่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยช่วยช่วยเหลือน้อง แล้วก็นำตัวน้องเนี่ยส่งโรงพยาบาล
ทีนี้เมื่อเช้าผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจเหมือนกันนะคะ
บอกว่าเจอหมาจรจัดเดินอยู่ทั่วบริเวณเลย
และเราไปเจอคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยไปสอบถามเข้ามาด้วยเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟังค่ะ ตอนนี้ผมเห็นทีแรกก็มันคบกันอยู่แต่มันสี่ห้าตัว มันคบมันลุมคบ
โอ้โหมันกัดน้องในน้ำเลย
ปัญหาหมาจรจัดที่บริเวณอ่าวนางเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรัง
เพราะว่ามีหมาจรจัดอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัว

ทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะไปกัดนักท่องเที่ยวอีกค่ะ